เหมือนฝรั่งคนนี้เขาพูดไทยชัดรัวๆเลยล่ะค่ะ คุณชื่ออะไร เน็ตคุณชื่ออะไรโอเคเน็ตคุณสัญญาคุณสัญญาต้องฝึกพูดไท แนท
รัตนโกสินทร์มหิตลายุติอมรลบ
บางครั้งเราก็เอ๊ะเราพูดได้ขนาดนี้หรือเปล่านะ

ประโยคนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็คุยกับคุณชื่ออะไร คุณแนทเนี่ยนะคะ
คุณแน็ตมีรอยยิ้มทุกวันก็คุยไปคุยมาสักพักโชว์โชว์เหนือค่ะ
พี่ฝรั่งคนนี้นะคะ ก็หลายประโยคนะคะ
ทหารแบกปืนเบิกปูนไปโบกตึกหรือเปล่าอะ

เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ยักไหล่ยักนี่ นั่นนี่ ยักไหล่ค่ะเฟื่องลดายักไหล่เลยค่ะ นั่นไงนั่นไง แต่แต่แต่แต่ไม่ใช่

แล้วก็ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
หรือว่าชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครก็ทำได้เช่นเดียวกัน

คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็บอกว่า
เมื่อฝรั่งบอกว่าเรียนภาษาไทยมาแค่ ห้า อาทิตย์
เดือน นิดๆ เอง อะเดือนนิดๆ เองนะ อัสเต รีสาม ตัว เออ ใช่ทำให้หลายคนตกใจขึ้นไปอีกว่า
โอ้โห ประโยคยากๆก็ทำเช่นนี้ได้เหมือนกันนะคะ

ก็นำมาแชร์ต่อมียอดเข้าชมกว่า สองแสน ครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตก็ชื่นชมในความสามารถค่ะ
ที่บอกว่าออกเสียงพูดภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว
ขณะที่บางส่วนก็เอ๊ะบอกน่าคุ้นหรือเปล่า
นี่ฝรั่งคนนี้อยู่ไทยมา สาม ปีแล้วล่ะ น่าจะพูดได้อยู่แล้ว
เล่นดนตรีอยู่ในบาร์มีรูปประกอบด้วยอะไม่รู้ยังไงอืมนะคะ
ก็นี่แหละ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ติดต่อไปยังคุณนฤมลมณีแสงนะคะ
เจ้าของคลิปก็เปิดเผยว่าคลิปนี้เนี่ยถ่ายไว้เมื่อประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ไปทำงานที่พัทยา ตัวเองก็ได้เจอกับฝรั่งคนนี้ที่บริเวณพัทยาซอยสี่นะคะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ฝรั่งก็เข้ามาทักทายเป็นภาษาไทยค่ะ
อ้างว่าเพิ่งเรียนภาษาไทยมาเพียงแค่ ห้า อาทิตย์เท่านั้น
ส่วนเราก็คิดว่าน่าจะมีมุกตลกอำกันเล่นๆแล้วก็เห็นว่าน่ารักดี
ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้วก็มาโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
ก็ถือว่ามีความพยายามล่ะใน การฝึก พูดนะคะ อืม ใช่ ใช่
ระนองระยองยะลาเอาง่ายหมูหมึกกุ้งดีกว่า หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ไม่ง่ายเขาบอกว่าภาษาไทยจริงเป็นภาษาที่ยากติดอันดับแบบท็อปเลยนะ
ผันวรรณยุคและความหมายก็จะต่างกันไปด้วย
ใช่เพราะว่าภาษาอื่นวันนี้เขามีไม่ถึงเรา
อ่าถูกนะคะแล้วเมื่อกี้ก็ได้อยู่นะ
เช้าฟาดผัดฟักอะไรอย่างนี้

เท้าฟาดฟาดฟาดได้อยู่ ผัดฟัก เออ ได้อยู่

แต่ว่าจริงถ้าคือชุดคำพวกนี้
ถ้าเราฝึกแบบ ท่องท่องแต่ชุดคำนี้แล้วก็คือใช้สติเยอะ
มันก็ได้นะ ใช่ต้องมีสติแล้วบอกว่าความหมายนั้นจริงๆ
อย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการลิ้นละรัวลิ้นพันกัน

ไม่กล้าพูดเหมือนกันเพราะเมื่อกี้ก็มีหลุดเหมือนกันจะยักไหล่
ประกาศข่าวอย่างนี้ก็ต้องมีการฝึกอยู่แล้ว
ก่อนสอบใบผู้ประกาศคำยากอะไรแบบนี้นะ
สาธารณรัฐคำนี้ดูเหมือนจะไม่ยากแต่ออกเสียงยากนะ
บางคนจะมีคำที่ติดแบบพูดไม่ได้จริง
คำนี้จะติดแบบมันไม่ได้คำยากนะ

ถ้าพูดช้าๆเนี่ยพูดได้ แต่ถ้าพูดเร็วจะเริ่มแบบแปลกประเนี่ย
จะเริ่มแบบว่าแปลกจะแปลกหรือจะแปลกแปลกประหลาด
คือต้องเอาไปท่องแปลกแล้วประต่อเนี่ย
เป็นคำยากเฟื่องเป็น คำว่ามูลนิธิยากอะ สำหรับดิฉัน
อุ้ยได้แล้วเมื่อก่อนจะแบบมูลมูลไม่ออกค่ะ ต้องมูลนิธิเอ
บางคำก็จะพูดกลายเป็นคำผวนจุดเกิดเหตุเหตุเหิดเกตอะไรอย่างนี้
จะมีแบบว่ากลายเป็นผวนคำไปเลยก็จะงงกับ บางคำนะ คะ เออใช่